คุณเกซินีปานพรมเจ้าของร้านเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังบอกว่า
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าเนี่ยหมูเอยไก่เอยโอ้ยมันขึ้นราคาราคามันสูง
ก็เลยอยากทำอะไรที่พอจะช่วยกระตุ้นการค้าขายให้มันดีขึ้นหน่อย
เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีทั้งชุดเสื้อผ้าเงินทองของไหว้อะไรต่าง
ที่เป็นของกงเต็กและเผาไปให้ได้อะ
เขาก็มองว่าชุดซาแซกงเต็กซาแซก็คือพวกเนื้อสัตว์สามอย่าง
เป็ดไก่หมูอะนะคะเรียกชุดซาแซ
ซาแซกงเต็กน่าจะทำขายได้เหมือนกันนะ
ผมเพิ่งเคยเห็นแบบว่าชุดกงเต็กที่แบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นเป็นซาแซแบบกระดาษ
ใช่ไหมเผาไปเลยไม่ต้องใช้หัวหมู

ก็เขาเลยทดลองทำขึ้นมาด้วยการทำชุดซาแซกงเต็กแบบนี้
ทำมาจากกระดาษแข็งปริ้นต์รูปภาพหมาซาแซหมูแซ
แล้วล้อมด้วยกรอบทองด้วยนะมีหมดเลยหมูเป็ดไก่ปลาอยากได้อะไรอ้าวบอก
แล้วก็พร้อมแคปชั่นตรุษจีนปีนี้ว่าอากงอาม่าต้องอิ่มครบ
ปังไหมคุณปังไม่ไหวปังสุดซึ่งเขาขายถูกมาก
ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาท ใช่แล้วก็ยังมีความแบบสนใจจากลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะ โอ้ยก็เก้าเก้าบาท
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะลองทำแค่ห้าสิบชุดแต่ตอนนี้ไม่พอต้องทำเพิ่มเป็นร้อยชุดแล้วด้วย
เยอะมากแล้วนอกจากซาแซกงเต็กนะที่ร้านเขาก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ
ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเงินทองรถบ้านแมสกงเต็กวัคซีนกงเต็ก
คุณชนะอยากได้อะไรอะเอาอย่างนี้เดี๋ยวดิฉันหาให้ คุณอยากได้อะไร
มันแปลกคือผมอยากได้อะไรอย่างนี้เหรอ?

กาแฟอเมริกาโน่ อเมริกาโน่เอาอะไรอีกไหมเดี๋ยวเผาไปทีเดียว อเมริกาโน่อืม คือซื้อให้กินได้ไหมอะยังไม่ตายอะ หมูเป็ดไก่ยังมีกงเต็ก